มาดูคลิปนี้กันหน่อยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้
ชาวเน็ตเขาแชร์กันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
ชายหญิงคู่หนึ่งฝ่ายชายชื่อว่าเบิร์ต
ฝ่ายหญิงนามสมมุติว่าเอนะคะ
ก็ทำงานด้วยกันที่สมุทรปราการ
ทีนี้ฝ่ายชายค่ะชวนบอกว่าไปอยู่บ้านเขาดีกว่า
ที่จังหวัดสุโขทัยปรากฏว่าทั้งหญิงชายก็ไปอยู่กันที่บ้านฝ่ายชายที่สุโขทัย
แต่ระหว่างที่อยู่กันที่สุโขทัยปรากฏว่าฝ่ายชายทุบตีฝ่ายหญิงค่ะ
คุณคะขนาดไหนเทเหล้าลงพื้นให้ฝ่ายหญิงเลียเหล้าให้หมด
แล้วถ่ายคลิปนั้นส่งไปให้แม่ฝ่ายหญิงดู
ฝ่ายหญิงตัดสินใจเดินทางจากอุดรธานีมารับลูกที่สุโขทัยเอาไปดูคลิปนั้นกันหน่อยค่ะ
ให้ทุกอย่าง แม่ดู แม่ดู ให้ทุกอย่าง มันก็สร้างความชิบหาย
ดูเลยแม่ดูลูกแม่ตาย ดู
มันอยากกินเหล้ามากดูแม่มันอยากกินเหล้ามาก ถึงกับเลียกินอะ
ดูนะแม่ดูมัน ต่อให้กินยามันก็ไม่หายไอ้บีอะ เออซดไปซดไป
เออกรอบเข้าไป โกยเข้าไปก็เลียไป เนี่ยกูจะถ่ายลงเฟซโชว์เลย
มึงเป็นยังไง ให้รู้ว่ากูแบกรับอะไรอยู่
กูอโหสิให้มึงที่มึงทำกับกูแต่ละอย่าง กูไม่อยากเจอกับมึงชาติหน้าอีก
ถามผู้หญิงไหมเขาอยากเจอกับคุณอีกไหมไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนทำกับเขาแบบนี้
เพราะผู้หญิงบอกเลยนะคะว่าที่ผ่านมารักมากก็เลยทนเพราะถูกซ้อมตลอดเลยนะ
ถูกทำร้ายร่างกายตลอดเลยทนเพราะรักแต่จากนี้ไปจะไม่ทนแล้วค่ะ
จะไม่ทนแล้วถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปของสามีคุณ ของแฟนคนรัก
เนี่ยค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะติดต่อไปที่คุณผู้หญิงคนนี้ที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนแรกเธอที่โทรไปเนี่ยเธอบอกกับทีมข่าวบอกว่า
ขณะนี้ครอบครัวมารับเดินทางมารับแล้วนะคะมาจากอุดรธานี
เพื่อมากลับรับกลับบ้านนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทาง
ก็เลยมีการนัดแนะกันที่อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
พอทีมข่าวไปสอบถามคุณผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าคบหากับผู้ชายในคลิปเนี่ย
คนที่อ้างว่าเป็นสามีเธอแล้วทำทารุณกรรมกับเธอเนี่ย
ชื่อว่านายเบิร์ตคบหากันได้ประมาณปีกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทำงานอยู่ด้วยกันที่สมุทรปราการ
ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการแต่ว่า ระหว่างที่ทำงานด้วยกันคุณเชื่อไหม
ว่าฝ่ายหญิงบอกว่าถูกนายเบิร์ตทำร้ายร่างกายมาตลอด
กระทั่งช่วงที่โรคโควิดระบาดไม่มีงานทำตกงานทั้งคู่
นายเบิร์ตจึงชวนกลับบ้านที่จังหวัดสุโขทัย
ซึ่งเป็นบ้านของฝ่ายชายในโบ๊ทโอ้ยตายแล้ว ดูดิ โอ้ดูดิฮะ
แล้วเธอก็ตามมาด้วยแต่ก็ยังถูกนายเบิร์ตคนนี้ทำร้ายร่างกายอีก
ตบตีชกต่อยเอาด้ามไม้กวาดตีตัวเธอจนเขียวจนช้ำ
มีหนำซ้ำใช้มีดนะคะจ่อคอจนทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ
ทุกครั้งที่นายเบิร์ตทำร้ายร่างกายเพราะคุณผู้หญิงคนนี้บอกว่า
นายเบิร์ตไปเสพไอซ์มาไปเสพยาไอซ์มากระทั่งทนไม่ไหวค่ะ
เธอถูกทำแบบนี้เธอทนไม่ไหวอยากกลับบ้าน
อยู่กับแม่ที่จังหวัดอุดรธานีแต่ในเบิร์ตไม่ยอม
ก็เลยทำร้ายร่างกายของเธอนี่คือครั้งล่าสุด
เทเหล้าลงกับพื้นบังคับให้เธอเลียเธอก็ต้องทำตาม
แล้วนายเบิร์ตใช้มือถือถ่ายคลิปไว้ส่งคลิปนี้ไปให้แม่ฝ่ายหญิงดู
ใจแม่ แล้วคนเป็นแม่เห็นจะยอมได้ยังไง
แล้วตอนที่ถ่ายคลิปลักษณะคือในเบิร์ตเนี่ยพูดเหมือนว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
ติดยาเสพติดติดเหล้าอะไรประมาณนี้
แล้วดูสิเอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวค่ะก็ถามต่อ
คุณผู้หญิงคุณถูกทำร้ายร่างกายขนาดนี้
คุณโดนมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทานโทษนะคะ
ทำไมคุณถึงทนมือทนเท้านะ
ทำไมทำไมยังอยู่กับนายเบิร์ต

ผู้หญิงอะเนาะแต่ครั้งนี้จะไม่ขอทนไม่ขอเจ็บตัวต่อไปแล้ว
และคิดว่าที่ผ่านมาเธออาจจะหลงมากกว่ารัก

จากนี้ต่อไปขอเลิกขอตัดขาดจากนายเบิร์ตคนนี้
อยากฝากบอกว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
แล้วอยากจะฝากเตือนลูกผู้หญิงทุกคน
จะรักใครชอบใครดูให้ดีเอาให้แน่
ก่อนที่จะตัดสินใจร่วมหอนลงโลงด้วยกัน
ก็เขาเสพยาแล้วทีนี้เขาก็เลยแบบ
อัดคลิปลงส่งไปให้พ่อกับแม่ดู

แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้พ่อให้แม่น่ะมารับ
ว่าเขาน่ะไม่ไปส่ง
เขาก็เลยเขาก็เลยอัดคลิปโชว์

แล้วทีนี้เขาก็เลยไปเอาขวดเหล้าเหล้ามาเท

เราเราทำไหมครับ แล้วถ้าไม่ทำล่ะครับ ทำ

โดนใช้ไม้กวาดตีใช้ไม้กวาดใช้ไม้กวาดฟาดตามร่างกาย
แล้วก็กระทืบชกต่อยกระทืบตรงหน้าอก
เราก็ล้มลงแล้วเขาก็กระทืบซ้ำซ้ำซ้ำ
ที่ผ่านมาเหมือนกับว่าเธอตกนรกทั้งเป็นเลยนะ

ทีนี้แม่ของคุณผู้หญิงท่านนี้ค่ะ
ก็บอกว่าแฟนสาวของลูกส่งคลิปมาให้ดู
ตอนที่ส่งคลิปมาให้ดูได้มีโอกาสคุยโทรศัพท์

แล้วคำพูดที่คุณแม่ใช้เนี่ยพยายามพูดจาคืออ่อนโยนมากที่สุด
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าไปห้ามหรือไปพูดอะไรที่ไม่ดี
กลายจะเป็นว่าไปเติมเชื้อไฟ
เดี๋ยวในเบิร์ตจะไปทำร้ายลูกสาวเข้าไปอีกนะคะ
ตัดสินใจเดินทางจากอุดรธานีมาที่สุโขทัย

พอเจอกับนายเบิร์ตก็ถามนายเบิร์ตนะ
ทำลูกแบบนี้ทำไมทำลูกฉันแบบนี้ทำไม

เราก็ร้องไห้เราก็

ก็พูดกับพ่อว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ
มันยังไงเรารับไม่ได้นะ

แต่ก่อนรู้จักแต่ว่าเขาตีเขาทำร้าย

เพราะว่าถ้าเราพูดอะไรรุนแรงไป
เขาก็กลัวเขาทำร้ายดีกว่านี้นะ
ฟังจากผู้หญิงและฟังจากผู้ชายหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนักข่าวของเราคุณกิติศักดิ์นะคะ
ก็นู่นค่ะ ไปที่อำเภอ
คีรีมาศจังหวัดสุโขทัย
ไปสอบถามจากนายเบิร์ตหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เจอพ่อแม่ในเบิร์ตก็บอกว่าในเบิร์ตอยู่บ้าน
ทีมข่าวขอคุยด้วยแต่พ่อแม่ของเบิร์ตบอกว่าพอแล้ว

ไม่ต้องการที่จะให้นายเบิร์ตคุยหรือให้สัมภาษณ์กับสื่ออีก
ส่วนแม่ของนายเบิร์ตก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยทะเลาะกันเป็นประจำ
นายเบิร์ตไม่ได้กักขังน้องผู้หญิงเมื่อสักครู่

ก็มีการเปรียบเทียบปรับในเบิร์ตเป็นเงินห้าร้อยบาท